ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวชาวลาวคนหนึ่งนะฮะ
เธอมาทำงานมามีสามีอยู่ที่อุดรธานีนะครับ
แต่ว่าคืนวันหนึ่งเนี่ยนะครับเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะฮะ
มีกล้องวงจรปิดของร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่เทศบาลเมืองอุดรธานี

จะเห็นว่าเธอยืนอยู่เหมือนกำลังรอใครอยู่
ผู้ชายคนนี้มาฉุดไปเลยนะ

สุดท้ายพยายามจะข่มขืนนะฮะ

พอเขาไม่ยอมเนี่ยก็บังคับสำเร็จความไคร้นะ
ก่อนที่ผู้หญิงคนนี้จะหนีไปได้
หนีออกมาได้แล้วก็ไปแจ้งความตำรวจนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนห้าทุ่มคืนวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ
ผู้หญิงคนนี้อายุยี่สิบสี่ปีเป็นชาวสปลาวนะครับ
เป็นผู้เสียหายที่ปรากฏในคลิปแล้วก็ไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองอุดรธานีแล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าร้านสะดวกซื้อริมถนนทองใหญ่ในเขตเทศบาลอุดรธานีนะฮะ
สพเมืองอุดรธานีไปตามจับจนได้นะครับผู้ชายที่ไปฉุดเขาที่อยู่ในคลิปเนี่ย
นายธีรศักดิ์บุตรกัณหาอายุสามสิบเจ็ดปีไปจับได้ที่บ้านพักในพื้นที่ตัวเมืองอุดรธานี
ของกลางได้หมดกระบะที่บังคับเขาขึ้นไปเสื้อผ้าวันที่ใส่ในวันเกิดเหตุ
ผู้เสียหายเนี่ยบอกว่า ห้าทุ่มคืนวันนั้นเนี่ย ยืนรอสามีอยู่สามีจะมารับที่หน้าร้านเนื้อย่างแถวนั้น
อยู่มีคนเมาเดินเข้ามาหาเธอก็กลัวเธอก็เดินหนีไปอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อห่างสักห้าสิบเมตร
เพราะว่ามันก็สว่างดี
แล้วนายธีรศักดิ์ผู้ต้องหาเนี่ยนะครับ ขับรถกระบะมาจอด ถามว่าจะไปไหนลงมาจากรถอ้างตัวเป็นตำรวจ
ขอดูบัตรประชาชนขอตรวจค้นยาเสพติดแต่เธอไม่ยอม นายคนนี้ก็เลยฉุดเลยฮะดึงแขนเลย
ยัดข้อหาแต่เธอยังไงก็ไม่ยอมสุดท้ายนายธีรศักดิ์บอกว่า
คือถ้าไม่ให้ข่มขืนเนี่ยก็ต้องสำเร็จความไคร้ให้เขา
เธอก็เนี่ยฮะฉวยโอกาสตอนที่ไอ้คนนี้มันเผลอ
อืมก็เลยวิ่งหนีออกมาแล้วไปแจ้งความตำรวจครับ
ทีนี้ เขาเลยบอกว่า มึงอยู่นิ่งๆทั้งนั้นกูจะยัดยามึงห้าสิบเม็ด
แล้วเขาก็จะกอดอะไรหนูเขาจะให้หนูทำให้เขาด้วย
แล้วหนูก็ไม่ยอมอีกแล้วเขาก็จะเอาหนูเข้าไปก่อนให้ได้
ให้หนูทำให้เขาหนูหนูก็ไม่ยอมทำเขาก็ยังขู่หนูอีกว่าจะ
ยัดยามาห้าสิบเม็ด ทีนี้เขา
เออเขาก็นึกว่าเออมันไม่ดีแล้วตรงนี้

มาทางทาง
แต่ว่าฝั่งนายธีรศักดิ์เขาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ทำอะไรนะฮะ
เขาบอกว่าคืนวันนั้นเนี่ยเขาเห็นผู้หญิงคนนี้ยืนร้องไห้อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ
ก็จอดรถลงไปถามก็ทำให้รู้ว่ายืนรอสามีมารับ
แต่ว่ากลัวคนวิกลจริตแถวนั้นก็เลยอาสาว่าเดี๋ยวพาไปส่งบ้านให้
อ่าผู้เสียหายก็ขึ้นมาบนรถแล้วไปขอลงที่หนองน้ำสาธารณะ
แล้วเดินกลับบ้านเองเขาไม่ได้ทำอะไรเลย
แกแลนออกมาหิวเกือบหิวสูงป่ะเนาะ ผมก็เลยว่าไปใช้แล้วท่านนะ ตกใจคนบ้าสิไล
หนูท่านผมก็เลยจอดผมเลยว่า ใส่อยู่ใส่พี่บ่าข้าไปเบิ้งด้วย ผมก็จูงแขนแกไปเบิ้งถ้าว่าผม สุดกระซากลากไปคบปั้มข่มขืนนี่ แห้งกว่านั้นครับผู้หญิงต้องมีการขัดขืนกว่านั้น
นี่ฮะหลักฐานก็คือกล้องวงจรปิดหน้าร้านสะดวกซื้อ
ก็เห็นดึงแขนไปก็ไม่รู้ว่าเขาพูดจาอะไรยังไงยังไงกันนะนะ
แต่ว่าพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาไว้ก่อนนะครับ
ก็คือพาผู้อื่นไปเพื่อการอนาจารย์โดยใช้กลอุบายหลอกลวงขู่เข็น
แล้วก็ข้อหาข่มขืนใจผู้อื่นด้วยกักขังนวงเหนียวด้วย
ที่เหลือก็ไปว่ากันในชั้นต่อไปในการสืบสวนสอบสวนนะครับ